ป้าทำป้ารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆ
สาวใหญ่มุกดาหารขอรื้อคดี

แทนในทุนโรงงานไม้เถื่อน
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา